กลับมาช่วงนี้เราเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าของคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีเมื่อวานนี้

ผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ตามรถกระบะของแม่ไป
เขาบอกว่าแม่เนี่ยมากับผู้ชายอีกคนนึงซึ่งเขาไม่อยากให้คบหาด้วยนะ

ไม่รู้นะครับผู้ชายคนนี้วิ่งหนีลงจากรถไปนะครับแล้วเขาตามไปไล่ยิงจนเสียชีวิตนะฮะ
ค่ะ นี่นะฮะที่ผู้ชายคนนี้วิ่งหนีมาแล้วนี่
ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมา ใช่อันนี้เป็นภาพตอนจังหวะไล่ยิงเลยอะค่ะ
แล้วคนตายเขาวิ่งหนีรอบรถคันนี้เลยนะฮะ สุดท้ายเนี่ย
รัวยิงใส่ไม่ยั้งเลยนะฮะ ปลอกกระสุนที่เจอเนี่ยสิบเอ็ดปลอกนะครับ
แล้วตามร่างกายของผู้ชายคนนี้กระสุนเข้าไปนี่เก้านัดด้วยกัน
จากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป ตรงนี้คือลานจอดรถของศูนย์การค้าวังสรพีพลาซ่านะครับ
ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผู้ชายคนนี้วิ่งหนีมาเนี่ย
ลงมาจากรถ ของแม่ของคนก่อเหตุ ที่เป็นรถกระบะที่จอดอยู่ที่สี่แยก
ไฟแดงห่างจากจุดเกิดเหตุตรงนี้สักประมาณร้อยกว่าเมตร
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ก่อนที่เมื่อวานนี้จะถูกจับกลุ่มตัวได้ค่ะจับได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนเย็นเย็นค่ำวันนี้ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ญาติเข้าเยี่ยมนะฮะ อยู่ในระหว่างการสอบปากคำนะครับ
พ่อของแม็กซ์นะฮะซึ่งก็คือสามีของผู้หญิงที่ขับรถกระบะมากับผู้เสียชีวิตนะ
แม่ของในแม็กซ์ที่ชื่อนางรจนาวันนี้พ่อก็มาเยี่ยมลูกชายนะครับ

พลตำรวจโทธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมลงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
วันนี้มาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองนะครับ
เพราะถือว่าเป็นคดีที่อุกอาจมากโหดเยี่ยมมาก
เบื้องต้นผู้ต้องหาสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ
รับสารภาพ โดยบอกว่าเมื่อวานนี้
ตอนประมาณเจ็ดโมงเช้าเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปรอพบแม่
ก็คือนางรจนาวัยห้าสิบปีที่โรงพยาบาล
หลังจากที่รู้ว่าแม่จะไปฉีดวัคซีนโควิด
แต่แม่เนี่ยขับรถหนีเขาอันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะฮะ
บอกว่าอย่างนี้นะครับ แล้วตอนนั้นเขาสังเกตเห็นว่า
มีผู้ชายเนี่ยนั่งอยู่ในรถกระบะของแม่ด้วย
ก็เลยขี่จักรยานยนต์ตามรถแม่ไป
จนมาถึงตรงนี้ฮะแยกวังสรพี
รถของแม่จอดติดไฟแดงอยู่เขาก็ไปจอดจักรยานยนต์ขวาง
พยายามจะเปิดประตูเพื่อจะคุยกับแม่
กับแม่ด้วย คือในแม็กซ์ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่า

ตอนที่มีการทะเลาะกันแล้วก็เถียงกันเนี่ย

แล้วเปิดประตูรถ
ฝั่งคนนั่งข้างคนขับ
เขาก็เลยขี่จักรยานยนต์ตามไป

นะฮะเขาเอาปืนมาด้วยก็เลยยิงเขาจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
ก็ผู้ต้องหารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่า
ขอใช้สิทธิ์ปฏิเสธไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
ตำรวจก็คุมตัวไว้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
วันนี้น้าของผู้ต้องหาที่มาติดต่อขอเยี่ยมเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราได้คุยด้วยนะครับ
น้าบอกว่าปกติหลานชายไม่ใช่คนใจร้อน แต่ว่าแม่เนี่ย ตั้งแต่หนีไปอยู่ที่เพชรชบูรณ์ กับผู้ตาย
หลานชายก็เริ่มซึมดูไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา สาเหตุที่ทำไปคาดว่าหลานคงเครียดแล้วก็คิดถึงแม่
แล้วก็อาจจะเป็นห่วงแม่ห่วงแม่อะไรประมาณอย่างนี้ ตอนนี้คนที่เป็นห่วงที่สุดเนี่ยนะที่น้าบอกก็คือห่วงเรื่องสภาพจิตใจของหลานชายนี่แหละ
แล้วหลานชายเนี่ยเขามีลูกอีกสองคนนะครับ นะอายุสามขวบกับอายุสี่เดือนเท่านั้น เท่ากับว่าก็จะเหลือแค่หลานสะใภ้คนเดียวที่จะต้องเลี้ยงลูกสองคน ค่ะ

ตามมาด้วยทางนู้นจะโจมตีว่าพี่หนูเนี่ยเขาลอกลวงลูกเข้ามามันไม่ใช่
แต่ในมุมนึงเนี่ยเอาละมันก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ความรู้จักกันของคุณแม่ของในแม็กซ์ผู้ต้องหา
หรือว่าจะเป็นเรื่องของคุณพ่อกับคุณแม่ของในแม็กซ์หรือว่าจะผู้ตายอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ในแม็กซ์ก็ไม่สามารถที่จะไปยิงเขาตายแบบนี้ได้นะฮะ อันนี้มันมันรุนแรงเกินไปมันผิดกฎหมายด้วยนะครับ
แม่ของแม็กซ์นะครับ บอกว่าตอนที่ลูกชายขี่จักรยานยนต์มาขวางหน้ารถ ตอนนั้นลูกชายพยายามบังคับจะให้เธอเนี่ยกลับบ้านไปด้วย
แต่เธอไม่กลับ เธอบอกว่าเธออ้างนะบอกว่าที่ผ่านมานะ เธอถูกสามีทำร้ายตลอดก็เลยไม่อยากกลับบ้าน
ยอมรับว่าคบหาอยู่กับผู้ตายจริงรู้จักกันผ่านเฟซบุ๊ก ตลอดเวลาที่คุยกันส่วนใหญ่จะคุยกันเรื่องปัญหาครอบครัว
ความเห็นอกเห็นใจกัน อันนี้นางรจนาเขาบอกนะฮะเขาบอกว่าเขาถึงขั้นอยากจะสร้างอนาคตด้วยกันเลยกับผู้ตายเนี่ยคือนายอำพลที่ถูกลูกชายยิงเสียชีวิต
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะพานายอำพลเนี่ยมาที่กาญจนบุรีแล้วต้องมาตาย เพราะไม่รู้มาก่อนว่าลูกชายจะมาก่อเหตุแบบนี้
เรารักทั้งสองคนนะคะเราต้องการจะหนีแล้วคือไปคุยกันทีหลังว่าเออทำไมแม่ถึงเป็นอย่างนี้แม่ถึงไปอยู่กับเขาเพราะอะไร
สาเหตุเกิดจากพ่อที่แม่อยู่บ้านไม่ได้แม่รักลูก แม่เข้าใจว่าลูกอะ ทำไปเพราะรักแม่เป็นห่วงแม่เขาก็เลยโมโห ว่าแม่รักคนอื่นมากกว่า
ก็เลยทนไม่ได้ ที่เราไม่กลับเพราะว่ากลับไปก็ไปเจอพ่อเขา
ตบตีกันอีกเดือดร้อนลูก
นี่เป็นสิ่งที่คุณรจนากล่าวอ้างนะฮะคือต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคุณพ่อของแม็กซ์ผู้ต้องหาเขาด้วย
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอาเป็นว่าคุณรจนาเนี่ยเขากล่าวอ้างว่าอย่างนี้นะครับ
วันนี้แม่ของนายอำพลนะครับนายอำพลที่ถูกในแม็กซ์ยิงจนเสียชีวิต ไปติดต่อขอรับศพลูกชายที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
จะตั้งศพที่วัดโคกสะอาดนะครับ
แม่ของนายอำพลนะครับมารับศพลูกชายก็ร้องไห้ตลอดเวลาแล้วครับ
พร้อมกับบอกว่าไม่ขอให้อภัยคนที่ก่อเหตุ
ยิงลูกชายเธอจนเสียชีวิต
ส่วนที่เพชรชบูรณ์ทางญาติญาติทางนั้น
ก็เตรียมในการรอรับศพกันอยู่
อาของนายอำพล บอกว่า
แม่ของผู้ต้องหาเนี่ยมาอยู่ที่บ้านของนายอำพล
ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งญาติญาติก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เห็นว่าทั้งคู่ก็รักกันดี
วันเกิดเหตุนางรจนาบอกว่าต้องกลับไปฉีดวัคซีนที่กาญจนบุรี
แล้วก็ได้ชวนนายอำพลไปด้วย
แต่ทางฝั่งของ คุณรจนาหรือว่าญาติญาติทางฝั่งนั้น
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ชวนทางนี้เขาตามไปเอง
ซึ่งตอนนั้นทางบ้านก็ยังห้ามกันอยู่ว่าอย่าไปอย่าไป
แต่สุดท้ายพอเขาตามไปกันด้วยเนี่ยมันก็มีเรื่องเกิดขึ้นจนได้
รจนาเนี่ยบอกว่ารจนาจะไปฉีดวัคซีนเนาะ ก็
ก็เขารักกันเนอะเขาก็อยากให้ไปด้วยประมาณนี้ครับ
ผู้ตายอยู่บ้านเฉยครับไม่ได้ทำงานอะไรครับ
รับจ้างทั่วไปเพราะว่ามันอุกอาจมากครับ อุกอาจมาก
คุณมายิงกลางสี่แยกแล้วก็วิ่งวิ่งไล่ยิงเนี่ย
ผมเห็นผมเห็นหลานผมเนี่ยวิ่งหลบอยู่กับรถเก่งเนี่ย
ผมโอ้โห ถ้าเป็นผมนะผมจะวิ่งชนมันเลยจริง
ผมเสียใจมากครับสงสารหลาน
ต้องไปตายแบบวิ่งหนีปืนเขาเนี่ยประมาณเนี้ย
เขาไล่ยิงอะ ผมรับไม่ได้ผมบอกว่าผมรับไม่ได้เหมือนกัน ในแม็กนายสิทธิชัยมั่นคงนะครับถูกแจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา แล้วก็เรื่องของการพาอาวุธปืนแล้วก็การยิงปืนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลค่ะ